ก่อนจะไปทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสครับ
นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งในด้านพละกำลังความยืดหยุ่นความ
และความรวดเร็วความทนทานของกล้ามเนื้อ
รวมทั้งการวัดค่าไขมันนะครับ
มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
เผยว่าเป็นแผนงานของการกีฬาแห่งประเทศไทย
สำหรับการเตรียมซีเกมซึ่งถือเป็นจังหวะดีของทีม
เพราะจะทำให้รู้ว่าใครที่มีอาการบาดเจ็บแอบแฝงอยู่
ก่อนตัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดและพร้อมที่สุดไปเล่นฟุตบอลโลกในเดือนหน้า
โดยจะนำไปเก็บตัวที่ฝรั่งเศส ยี่สิบห้า คน ก่อนตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับ